เอามาต่อกันที่คดีของเสียอ้วนนะครับ
นายปัญญายิ่งดังผู้บงการแล้วก็ฆ่าน้องฟอสและน้องสปายที่เขาชีจันทร์จังหวัดชนบุรีนะฮะ
เมื่อสักครู่นี้ฟังอาจารย์ปรเมฆที่มาคุยกับคุณจอมขวัญเนี่ย
อาจารย์ปรเมฆบอกว่าถ้าจะนับเป็นเรื่องบันดาลโทษะเนี่ย
ถ้าจะเหมือนจากคุณตาเมื่อสักครู่นี้คงไม่ได้
ใช่ค่ะบันดาลโทษะต้องเป็นเหตุเฉพาะหน้าที่คุณโกรธเดี๋ยวนั้น
คุณก่อเหตุตรงนั้นไม่ใช่ว่าคุณไปเตรียมการเตรียมแผนเอาจ้างคนมาเช่าบ้านเช่ารถมาก่อเหตุ
อันนี้มันเข้าข่ายลักษณะไตรตรองไว้ก่อน
มูลเหตุต่อให้เคยโอนเงินโอนทองหลงรักอะไรมานานตามมานานเนี่ย
แต่มันสืบเนื่องมาหลายปีหลายเดือน

แต่วันนี้ก็ต้องยอมรับว่าคนวิพากษ์วิจารณ์มากเรื่องของเงินทองต่างที่เสียอ้วนโอนไปให้ครอบครัวของน้องสปายและตัวน้องสปาย
แล้ววันนี้เป็นวันแรกที่ได้ยินจากปากเสียอ้วนเองนะคะ
เสียอ้วนยอมรับว่าโอนเงินไปเจ็ดล้านบาทไปให้คุณพ่อและน้องสปาย

จากเดิมตอนแรกเลยเนี่ยหนึ่งล้าน ที่แม่บอก อืมค่ะ

แต่ไอ้บัญชีอื่นที่เพื่อนของเสียอ้วนเขาเปิดเผยหลักฐานมาเนี่ย
เข้าชื่อพ่อเข้าน้องสปายเนี่ย รวมแล้วเนี่ยสี่ห้าล้าน
แต่ตัวเสียอ้วนบอกวันนี้ด้วยปากของเสียอ้วนบอกเจ็ดล้าน
ใช่ค่ะคือคุณแม่ของน้องสปายบอกว่าในส่วนของแม่เนี่ย
รับรู้แค่เงินหนึ่งล้านบาทที่โอนเข้าบัญชีแม่
แล้วแม่ก็ชี้แจงว่าก็ซื้อรถไปเจ็ดแสนบาท
แล้วก็สามแสนบาทก็ค่าทำศพของน้องสปาย
แล้วแม่ก็บอกด้วยว่าที่บอกว่าโอ้โหบ้านของแม่ของพ่อน้องสปายที่แบบบ้านดีบ้านดูหรูหราอะไรอย่างนี้
อ้วนทำบ้านใหม่ให้คุณแม่ก็บอกว่าไม่ใช่
เป็นเงินที่คุณแม่ถูกลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่สองใช่ได้สองแสนบาท
เป็นเงินที่คุณตาของน้องสปายก็คือคุณพ่อของคุณแม่ค่ะ
เสียชีวิตไปก็มีเงินมาอีกสี่แสนบาทแล้วก็ไปขายโรงสีอะไรได้อีกก็เงินตรงนี้เอามาทำบ้านใหม่คุณแม่บอกแบบนี้นะคะ
ถึงขั้นมีคนเอาไปเปรียบเทียบกับบ้านของแม่ของเสียอ้วนที่จังหวัดสุรินทร์
ว่าเอ๊ะทำไมเสียอ้วนไม่ส่งตังค์ไปให้แม่บ้างแม่ของตัวเองเนี่ยเขาอาจจะส่งไปแล้วก็ได้ใครก็ไม่รู้นะ
แล้วเงินทั้งหลายที่มันยังอยู่ในบัญชีจะเหลือมากเหลือน้อยหรือว่าแม้กระทั่งรถยนต์รถกระบะที่ซื้อก็แล้วแต่ด้วยเงินเสียอ้วนเนี่ย แม่ของน้องสปายเอายังไง ค่ะคือเสีย

อยู่ไหม เสียอ้วนก็บอกว่าที่จะมีการฟ้องร้องขอทรัพย์สินต่างเหล่านี้คืน
จากครอบครัวของน้องสปายที่ให้ไปเนี่ยเสียอ้วนก็บอกว่าเสียอ้วนพูดเองวันนี้เลยนะคะ
บอกว่าทนายความของเสียอ้วนเขาแนะนำว่าให้ฟ้องร้องขอทรัพย์สินคืน

ใช่แต่อาจารย์ปรเมฆก็บอกว่าถ้าหากว่าเป็นการให้โดยเสน่หาอย่างนี้ค่ะ
จะเรียกทรัพย์สินคืนได้ก็ต่อเมื่อฝ่ายที่รับทรัพย์สินไปเนี่ย
เขามีพฤติกรรมในลักษณะของการที่เนรคุณเนรคุณมันก็มีรายละเอียดหลายอย่างอะ ครับ

ก็ต้องไปว่ากัน แต่เอาเป็นว่าคดีหลักก็คือเสี่ยอ้วนบงการและฆ่าคนตาย ใช่ ใช่
ดูความเคลื่อนไหวของเสียอ้วนในปัญญายิ่งดังก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้เวลาประมาณสิบห้านาฬิกานะครับ
นำตัวเสียอ้วนนายปัญญายิ่งดังผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ
บงการแล้วก็ยิงน้องฟอสและน้องสปายเสียชีวิต
ลานจอดรถตรงข้ามเขาชีจันทร์
นำตัวออกไปจากสพนาจอมเทียน
เพื่อไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพัทยา
แล้วก็จะคัดค้านการประกันตัวนะครับ
อ้วนก็เดินลงมาจากห้องควบคุมตัวผู้ต้องหา

แต่นักข่าวก็พยายามยื่นไมค์สัมภาษณ์นะครับ
เขาก็พูดมาพูดไม่เยอะพูดไม่เยอะ
แต่ใจความเนี่ยเยอะนะฮะ
อ้วนบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เรื่องเงินมีการโอนให้จริงเจ็ดล้านบาท
ให้พ่อน้องสปายกับน้องสปาย
แล้วก็ทิ้งท้ายนะครับบอกว่าที่เขาชีจันทร์เนี่ย

คือผู้สื่อข่าวบอกว่าเสียอ้วนเนี่ย
ใช้คำพูดว่ายิงไม่ออกสามกระบอก
คือเขาคงหมายถึงเขาสามนัดนะฮะ

มีการโอนจริงครับ อยู่ใน ในสลิป อยู่ในเฟซอยู่ในอะไรหมด โอนให้ใครครับ โอนให้พ่อน้องครับ ครับปวีนาแล้วก็นี่ อ๋อล็อก ครับผม เขาชีจันทร์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ ครับยิงปืนสามกระบอกไม่ลั่น
นี่แหละฮะถือว่ามันก็มีมูลเหตุเพิ่มขึ้นมา
อย่างน้อยก็ยอดเงินนี่ก็มากกว่าเดิมเยอะนะครับ
จากนั้นเสียอ้วนก็ถูกนำตัวไปฝากขังนะครับ
มีรายงานว่าทนายความของเสียอ้วนก็เดินทางมาที่สพนาจอมเทียน
เพื่อจะขอประกันตัวแต่เจ้าหน้าที่คัดค้านการประกันตัวนะครับ

ก่อนหน้านี้นะฮะก่อนที่เจ้าหน้าที่จะนำตัวเสียอ้วนออกไปตอนบ่ายสามเนี่ย

นายปัญญายิ่งดังก็ถูกควบคุมตัวมาที่ห้องธุรการทางคดี
เพื่อให้พยานที่มาสอบปากคำเพิ่มเติมวันนี้ได้ชี้ตัว
ซึ่งพยานคนดังกล่าวก็เป็นพ่อค้าที่ขายของอยู่ที่ที่เกิดเหตุที่เขาชีจันทร์
เขาก็ชี้ตัวได้ถูกต้องว่าคนนี้นี่แหละผู้ต้องหาที่ลงไปยิงนะครับ
หลังจากนั้นก็นำเสียอ้วนขึ้นไปยังห้องคุมตัวเหมือนเดิมนะครับ

คือตอนที่นักข่าวถามเสียอ้วนถามว่ามีอะไรจะฝากถึงแม่ไหม
เสียอ้วนไม่ตอบนะได้แต่ยิ้มแล้วก็พยักหน้านะฮะ
ก่อนหน้านี้ตอนสิบนาฬิกานะครับมีพี่ชายกับน้องชายของเสียอ้วนเดินทางมาที่สพนาจอมเทียนนะครับ
มาเยี่ยมนะฮะตำรวจบอกว่าความจริงแล้วเข้ามาตั้งแต่ตีสี่
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่ามันยังไม่ถึงเวลาเยี่ยมให้มาใหม่ก็เลยกลับมาช่วงสายนะครับ
ก็ใช้เวลาไม่นานนะแล้วก็ออกไปเนี่ยครับ คุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีได้คุยกับเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่บอกว่าเสียอ้วนที่ถูกควบคุมตัวในห้องขังของโรงพักสพนาจอมเทียน
ห้องควบคุมตัวผู้ต้องขังอยู่ชั้นสองนะครับเมื่อคืนนี้อ่อนเพลียนะครับ
แล้วเขายังรู้สึกหลอนเหมือนมีวิญญาณตาม แต่ว่าก็ไม่เยอะมากน้อยกว่าที่เคยเล่าก่อนหน้านี้
โดยเฉพาะช่วงที่อยู่กัมพูชานะที่บอกว่าโอ้โหเหมือนมีคนมาตามสองคนตามอยู่ตลอด
ตลอดทั้งคืนเจ้าหน้าที่สิบกว่านายก็คอยเฝ้าเวรยามอยู่ตลอดนะครับ
เพราะว่าถือว่าเป็นผู้ต้องหาคนสำคัญเกรงว่าจะคิดสั้นฆ่าตัวตายนะฮะ
แต่ดูแล้วก็ไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่เพราะว่าเจ้าหน้าที่พยายามชวนคุย
เสียอ้วนคุยเพื่อให้ไม่เครียดนะครับ
ก็มีเสียอ้วนก็ได้พูดแซวตำรวจนะบอกว่าโทษที่ได้รับเนี่ยแบ่งกันคนละครึ่งได้ไหมอ่าเนี่ย
ก็แสดงให้เห็นว่าเริ่มผ่อนคลายเริ่มยอมรับสภาพที่เกิดขึ้น
ทุ่มครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาชุดสอบสวนของเจรตำรวจแห่งชาติ
มาสอบปากคำเสียอ้วนเพิ่มเติมนะครับ ใช้เวลาจนถึงห้าทุ่มถึงจะเสร็จนะครับ
ก็ทำให้เสียอ้วนเนี่ยหลังจากถูกสอบปากคำเสร็จนะฮะแล้วก็บวกกับทำแผนทั้งวันเมื่อวานนี้นะครับ
ก็เลยนู่นเลยฮะกว่าจะตื่นเจ็ดโมงนู่นกว่าจะตื่นนะฮะถูกสอบสวนจนดึกนะครับ
แล้วก็ในห้องควบคุมตัวผู้ต้องหานี่เขาติดกล้องวงจรปิดไว้สองตัวอยู่แล้วนะครับ
ไม่ให้คลาดสายตานะฮะ วันนี้ก็นำตัวไปฝากขังเรียบร้อยนะครับ
ก็มีรายงานข่าวบอกว่าขณะที่เสียอ้วนถูกควบคุมตัวค่ะ
อ้วนก็พูดคุยให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่า
ตัวเองเนี่ยคบกับน้องสปายมาสามปี

เคยพาน้องสปายไปฮันนิมูลที่ญี่ปุ่น

แล้วกลับมาต้นปีนี้ต้นปี๒๕๕๙
แล้วก็บอกด้วยว่าตัวเองคบหาน้องสปาย
ไม่เคยมีความสัมพันธ์อะไรลึกซึ้งกับน้องสปาย ก็เลยโมโหเพราะลูกน้องบอกว่าน้องสปายกับน้อง
ที่ลึกซึ้งกัน เห็นบอกว่าไปเห็นภาพถงภาพถ่ายที่มันคือมันไม่ใช่แค่เพื่อนสนิท

ทีนี้มาดูในมุมของคุณแม่น้องสปายบ้างนะคะ
ทั้งมุมเรื่องของมีคำมั่นสัญญาจะตรงแต่งง
แต่งงานอะไรกันหรือเปล่ามีการมั่นหมายกันหรือเปล่า

เรื่องของเงินที่เสียอ้วนโอนไปให้กับคุณแม่ของน้องสปายตกลงแล้ว

คุณระวีการแก้ววิจิตนักข่าวไทยรัฐทีวีของเราไปถึงบ้านเลยนะคะ
คุณแม่ของน้องสปายก็คือคุณแม่วันเพ็ญนาเมืองรัก
คุณแม่ยืนยันว่ารับเงินจริงที่แม่เองรับรู้
ก็คือหนึ่งล้านบาทเท่านั้น
เพราะเสียอ้วนเป็นคนโทรศัพท์มาบอกว่า
โอนเงินมาให้ในบัญชีหนึ่งล้านบาท
เงินจำนวนนี้น้องสปายเล่าให้แม่ฟังว่า
สาเหตุที่เสียอ้วนโอนเงินไปให้
ก็เพราะว่าเสียอ้วนให้เป็นค่าชดเชย
เพราะก่อนหน้านี้เสียอ้วนไปก่อกวนที่บาร์แห่งหนึ่ง

เพราะน้องสปายไม่ยอมทำงานที่บาร์ของเสียอ้วน

แล้วก็บอกว่าอย่ารับน้องสปายเขาทำงานนะ
น้องสปายทำงานได้สิบวันบาร์ก็ไม่รับให้ทำงานต่อ

ที่ไหนรับน้องสปายทำงานนะ
ถ้ารับเนี่ยมีเรื่องกับเสียอ้วนแน่

หางานทำไม่ได้ก็ต้องกลับมาทำงานกับเสียอ้วน
อันนี้คุณแม่บอกว่าน้องสปายเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
แล้วสุดท้ายเสียอ้วนก็โทรศัพท์ไปง้อ
ให้กลับมาทำงานกับเสียอ้วนเหมือนเดิม

ชดเชยที่สปายไม่มีงานทำเนี่ย
สามแสนบาท แต่เสียอ้วนบอกว่าให้ไปล้านหนึ่งเลยก็แล้วกัน

แม่เองบอกว่าแม่ก็ยังบอกเสียอ้วนทางโทรศัพท์ไปเลยว่า

ขอคุยกับสปายก่อนเนี่ยค่ะลองฟังเสียงคุณแม่ดูค่ะ
เสียอ้วนเป็นคนโทรมาบอกว่าแม่ผมจะโอนตังค์ให้นะ
แม่ก็เลยบอกว่าเอาจะโอนมาให้แม่ค่าอะไร
ก็ผมโอนให้แม่ไปซื้อรถให้น้อง

แม่เขาก็โทรมาบอกแม่ผมคุยกับน้องแล้ว
ไม่ไม่แม่โทรไปหาน้องเมื่อกี้เนี่ยน้องบอกว่ายังไม่ได้คุยอะไรกับอ้วนเลย
ถ้างั้นก็แม่ก็ไม่โอเคนะ แม่ไม่โอเคถ้าน้องไม่โอเค

หลังนั้นเขาก็โทรไปคุยกับน้อง

เขาจะชดเชยให้ที่ ตอนนั้นน้องไม่ได้ทำงานกับอ้วน
แล้วน้องไปทำงานที่บาร์อื่นแล้วก็เสียอ้วนก็ไปรังควานบาร์เนี่ยไม่ให้รับ

ถ้ามึงรับก็มึงก็มีเรื่องกับกูอย่างนี้
ถ้าพี่อ้วนจะโอนให้พ่อกับแม่จริง ๆ ก็คือ
พี่อ้วนโอนแค่สามแสนพอคือชดเชยค่าที่พี่อ้วนไม่ให้หนูที่ไม่ให้ทำงาน
เขาก็เลยบอกก็ได้ยินน้องพูดกับแม่ว่า
พี่อ้วนเขาบอกว่าเขาจะโอนล้านหนึ่งเขาจะโอนล้านหนึ่ง
น้องก็เลยบอกว่าไม่ไม่ต้องไม่ต้องพี่อ้วนไม่ต้องโอนล้านหนึ่ง
ถ้าพี่อ้วนจะให้พี่อ้วนก็โอนแค่สามแสนเพราะว่าส่วนนั้นมันเป็นส่วนของน้อง

น้องก็คิดว่าน้องอะน้องก็คงว่าน้องก็ว่า พอเงินเข้าอ้วนโอนเข้าบัญชีให้แม่ปุ๊บ

ไปอ้วนโอนมันจริงอ้วนโอนมาล้านหนึ่ง
แม่หนูไม่ได้บอกพี่อ้วนโอนนะ

ก็จะบอกแม่หนูไม่ได้บอกให้พี่อ้วนโอนนะ
หนูบอกพี่อ้วนโอนแค่สามแสนแต่พี่อ้วนเขาบอกว่าเขาจะโอนล้านหนึ่ง
แต่หนูก็ไม่คิดว่าพี่อ้วนเขาจะกล้าโอน
แม่ก็โทรหลังจากนั้นก็โทรคุยกันกับอ้วน
ก็บอกอ้วนโอนมาทำไมตั้งเยอะตั้งแยะแม่ไม่เอา
แม่ขอคืนได้ไหมไม่ไม่ผมไม่เอาคืนครับ
ผมให้แม่ ผมให้แม่ให้น้องด้วยความเคารพ
มาเขาก็โทรมาอีกเสียอ้วนก็โทรมาอีกอ้วนแม่อยากเอาตังค์คืนอ้วนเพราะว่ามันเยอะเกินไปอ่าแล้วไม่เขาก็บอกว่าไม่ไม่ผมไม่เอาคืน ไม่ต้องเอามาคืนผมนะแม่ แม่เอาไว้เลยไม่เอาแม่จะเอาไปซื้ออะไรแม่ก็เอาไปซื้อเลย เนี่ยค่ะคุณแม่ก็ยืนยันแบบนี้นะคะ ทีนี้นักข่าวของเราคุณระวีการก็เลยถามเพิ่มว่าเอาคุณแม่เนี่ย ครับ
ตอนนี้มันมีเรื่องของสลิปการโอนเงินที่โจ้สปอร์ตไลท์หรือนายธรรมรัฐสุวรรณโพสีผู้ก่อตั้งเพจดังในจังหวัดภูเก็ตนะคะเขาใกล้ชิดกับเสี่ยอ้วนคนนี้ค่ะโจ้สปอร์ตไลท์เขาบอกว่าเนี่ยมันมีสลิปมีหลักฐานโอนแบบโอ้โหสองเดือนสี่ห้าล้านคุณแม่ว่า
ยังไงคุณแม่น้องสปายบอกแบบนี้ค่ะทุกคนในบ้านไม่มีใครเปิดบัญชีเงินฝากของธนาคารกสิกรไทย
เพราะว่าในสลิปเหมือนกับโอนไปกสิกรไทยด้วยไงฮะ
คุณแม่บอกว่ากสิกรไทยไม่มีมีแต่บัญชีของธนชาติ
เปิดเอาไว้ตอนนั้นถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สองก็เลยเอาเงินไปฝาก
สำหรับการโอนเงินมาให้ที่บ้าน
แม่ของน้องสปายก็ฝากถึงคนใกล้ชิดเสียอ้วนที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลอะไรแบบนี้ค่ะ
เรื่องของการโอนเงินเนี่ยคุณแม่บอกว่า
ตลอดระยะเวลาที่เสียอ้วนรู้จักกับน้องสปาย
เสียอ้วนไม่เคยพูดเรื่องแต่งงานหรือการสร้างเรือนหอกับพ่อแม่น้องสปายเลย
ไม่เคยมีข้อตกลงหรือสัญญาอะไรกับเสียอ้วน
รู้แค่ว่าเสียอ้วนโทรศัพท์มาบอกว่าชอบน้องสปายจะจีบ
แม่ก็บอกว่าต้องให้เวลาน้องเพราะน้องสปายอายุอย่างน้อยค่ะ
ชื่อบัญชีของธนชาตเป็นของพ่อ
แต่ ที่แม่ดูในข่าวนะมีของกสิกรน่ะไม่ไม่ไม่ในบ้านนี้ไม่มีคนเปิดบัญชีกสิกร
ยืนยันว่าสลิปที่เป็นบัญชีธนาคารกสิกรนี้ไม่ใช่ของคุณ

หรือเป็นแบงค์ของน้องที่เปิดทิ้งไว้มีไหมคะ?
ของน้องมีแต่ธนชาติเหมือนกันแต่เพิ่งเปิดเพิ่งเปิดได้เดือนเดียวน้องก็เสียชีวิต
ก็แม่ก็ทราบจากข่าวว่าเขาก็เซ็นยืนยันก็มันเป็นชื่อเขาแต่แม่อยากรู้ว่า
อ่าโอนกระเทียมันมันมีอยู่แล้วใช่ไหมโอ้มันต้องมีสิบัญชีบัญชีโอนแล้วก็บัญชีรับมันต้องมีชื่อสิ
อ่าใช่ไหม มันก็ต้องมีอยู่แล้วของพ่อพ่อก็ของพ่อก็มีโอนสมมุติว่าอ่า
นายปัญญายิ่งดังนี่โอนโอนเข้าบัญชีแล้วแล้วบัญชีชื่อใครล่ะเป็นคนรับ อ่า
แม่พูดตรงๆในบ้านหลังนี้ไม่มีใครเปิดกสิกรสักคน
ถ้าเสียอ้วนไม่โอนมาให้แม่ก็จะไปซื้ออยู่แล้ว อ่า
เพราะว่าเรื่องเงินที่น้องส่งมาให้ เงินที่น้องส่งมาให้แม่แม่ก็เก็บไว้ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน
แล้วก็เงินที่แม่หาแม่ก็เก็บทุกเดือนทุกเดือนเหมือนกัน แม่ ฝากบอกด้วยนะว่า
แม่ไม่มีการตกลงใดๆทั้งสิ้นกับเสี่ยอ้วน ไม่มีเงินที่เขาโอนมาให้
ไม่มีข้อตกลงใดๆทั้งสิ้น กับเสี่ยอ้วน คือเขาโอนเข้ามาเขาบอกว่า
โอนมาซื้อรถให้น้อง แล้วไม่มีคำว่าโอนมาหนึ่งล้าน
คือแรกกับแต่งงานกับน้อง ไม่มี ไม่มีการพูดเรื่องแต่งงาน
ไม่มีการพูดเรื่องมั่นแล้วไม่มีการสร้างเรือนหอ
ไม่มีค่ะไม่มีตกลงใดใดทั้งสิ้น อ่า
ตกลงหนึ่งล้านนี่คือทั้งค่าซื้อรถค่าเยียวยาที่ทำให้เขาไปทำงานที่อื่นไม่ได้นะ
เท่าที่ฟังจากแม่รวมเนี่ยนะเอาเป็นว่าแม่ของน้องสปายเนี่ยบอกว่า
เฉพาะตัวแม่เนี่ยรู้เรื่องแค่หนึ่งล้านแหละ อันอื่นไม่รู้เรื่องแล้วก็คิดว่าไม่มีด้วย
เสียอ้วนจะบอกโอนให้คนนู้นคนนี้ จะสี่ห้าล้านหรือว่าเพื่อนสนิทเสียอ้วนบอกก็แล้วแต่
แต่แม่น้องสปายยืนยันว่ามีแค่หนึ่งล้านเข้ามาในบัญชีซึ่งเงินหนึ่งล้านนี้
นำไปซื้อรถกระบะนะฮะ ตามความตั้งใจของน้องสปาย
ที่อยากซื้อรถให้กับพ่อและแม่ก็ไปซื้อด้วยเงินสดเจ็ดแสนบาท
คันที่ท่านเห็นนะฮะ อันนี้เป็นอีกคันหนึ่งนะครับ
คือรถกระบะเนี่ยออกที่จังหวัดขอนแก่นบ้านอยู่ที่กรสินนะ
ส่วนรถเนี้ยคันรถเก๋งสีดำเนี่ยนะฮะคันนี้
แม่บอกว่าน้องสปายเพิ่งไปดาวน์มาด้วยเงินหกแสนบาทนะครับ
หลังจากซื้อรถกระบะมาได้หนึ่งสองเดือนหนึ่งถึงสองเดือนก็ไปซื้อรถอีกคันหนึ่ง
ออกรถที่จังหวัดอุดรธานีตอนนี้เพิ่งผ่อนมาได้แค่หกเดือน
ซึ่งรถยนต์คันนี้ฮอนด้าซีวิกเนี่ย น่าจะราคาสักประมาณล้านต้น
ค่ะนะก็ไปดาวน์ไว้หกแสนตอนนี้เพิ่งผ่อนไปได้แค่หกเดือนนะครับ
คันนี้เป็นคันที่สองที่เสียอ้วนเป็นคนสั่งจองรถอะไรเองทั้งหมดเลย
แม่บอกว่าทางครอบครัวไม่ได้ร้องขอแต่คิดว่าอาจเป็นเพราะ
สปายเคยตั้งใจว่าจะออกรถเก๋งมาเป็นรถส่วนตัวสักคันนึง
พอเสียอ้วนรู้ก็เลยไปจัดหามาให้นี่นะฮะ
แม่น้องสปายบอกว่ามูลเหตุที่อาจทำให้เกิดเหตุการณ์นี้กับน้องสปาย
ก็อาจมาจากพฤติกรรมของเสียอ้วนซึ่งพฤติกรรมเสียอ้วนบางอย่าง
สปายรับไม่ได้เพราะหลังจากที่แม่ทราบว่าเสียอ้วน
พยายามจะจีบน้องสปายน้องสปายก็เล่าให้ฟังว่า
ถูกเสียอ้วนทำร้ายร่างกายสามครั้งก่อนเกิดเหตุ
ครั้งแรกคือก่อนซื้อรถเสียอ้วนเคยเดินฝากกลุ่มเพื่อนน้องสปาย
เข้าไปบีบคอน้องสปายแล้วก็ยกขึ้นขณะที่น้องไปสังสรรค์กับเพื่อน
ครั้งที่สองเคยสั่งให้ลูกน้องมาจับน้องสปายเอาไว้ในห้องน้ำ
แล้วเสียอ้วนพยายามจะลวนลามซึ่งหลังจากครั้งที่สองนี้
เสียอ้วนก็โทรไปง้อเสนอโอนเงินถ่ายโทษจากสามแสนบาทให้เป็นหนึ่งล้านบาท
ครอบครัวน้องสปายเอาไปซื้อรถ
ครั้งสุดท้ายเดือนเมษายนหลอกให้น้องสปายไปดูคอนโดมิเนียม
แล้วให้เพื่อนผู้หญิงของน้องสปายลงไปหยิบของข้างล่าง
เมื่อเสียอ้วนอยู่กับน้องสปายสองต่อสองก็ลงมือบีบคอ
แล้วเอาปืนจ่อศีรษะน้องสปาย
ตอนเอาปืนจ่อศีรษะเนี่ยค่ะคุณแม่บอกด้วยว่าเหมือนกับน้องสปายเล่าว่าเสียอ้วนพูดว่า
ขออภัยนะคุณผู้ชมมึงจะแต่งงานกับกูไหมจะแต่งงานกับกูไหมอย่างนี้ค่ะ
พูดเรื่องแต่งงานขู่น้องสปายด้วยตอนนั้น

แต่มุมเสียอ้วนเนี่ยเขาบอกเขาคบมาสามปี
แม้จะไม่มีอะไรลึกซึ้งก็แล้วแต่นะอันนั้นมุมของเสียอ้วน
แต่แม่บอกว่าเหตุการณ์วันนั้นที่อยู่ที่คอนโดสองต่อ
แล้วหลอกเพื่อนลงไปข้างล่างแล้วก็บีบคอเอาปืนจ่อศีรษะเนี่ย
เพื่อนก็พยายามเข้ามาช่วยแล้วก็ช่วยไว้ได้นะครับ
เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายทำให้แม่ตัดสินใจ
ขอให้น้องสปายออกจากงานแล้วกลับมาอยู่บ้านเพราะไม่ปลอดภัย
แล้วก็เกิดเหตุน้องสปายถูกตามมายิงจนเสียชีวิต
แม่ของน้องสปายยังบอกว่าจนถึงวันนี้ยังเชื่อว่าลูกสาวไม่ได้ไปไหน
ยังอยู่ที่บ้านเพราะก่อนวันที่ตำรวจจะนำตัวเสียอ้วนไปทำแผนเมื่อวานนี้
ครอบครัวก็คุยกันว่าจะไปดูการทำแผนที่เขาชีจันทร์ดีหรือไม่
เพราะเกรงว่าจะคิดถึงน้องและเกิดความโกรธเคืองเสียอ้วนมากขึ้น
มายี่สิบเอ็ดสิงหาคมช่วงกลางวันแม่ดูรูปน้องสปายแล้วมีความรู้สึกว่าลูกสาวมานอนอยู่ด้วย
พอทานข้าวเที่ยงเสร็จ ก็มานอน นอนลง นอนยังยังไม่หลับค่ะ กึ่งหลับก็กึ่งตื่น ก็มีเสียงเด็กมีเสียงร้องไห้ร้องดังมาก แล้วก็บอกก็เลยคิดว่าเออคงจะเป็นลูกตัวเอง ก็เลยบอกว่าถ้าถ้าเป็นน้องถ้าเป็นลูกมาหาแม่จริง ๆ ก็ขอให้นอนลง
ก็นอนลงข้างๆก็มีเหมือนแบบมีร่าง มีร่างคนนอนลงข้างๆแล้วก็เอามือโอบกอด จากนั้นแม่ก็นอนแม่ก็ลุกขึ้นแม่ก็เลยคุยกับพ่อว่าพ่อสงสัยเราคงได้ไป
พ่อพ่อก็เลยถามว่าทำไม เมื่อกี้ลูกมา มาร้องไห้ด้วย
แล้วก็มานอนกอดแม่ด้วย พ่อก็เลยว่าอ่าไปก็ไป
ทีนี้นักข่าวของเราก็พยายามจะคุยกับคุณพ่อของน้องสปายด้วยนะคะ
พยายามจะขอสัมภาษณ์นะคะก็คุณพ่อยังไม่ค่อยได้พูดอะไรเลยนะคะ
คุณพ่อก็ไม่พูดอีกนะคะวันนี้ก็บอกว่าเครียดอะค่ะเหนื่อยปวดหัว
เพราะว่าเพื่อนสนิทเสียอ้วนอะหรือเสียอ้วนเองก็
บอกว่าโอนเงินให้คุณพ่อใช่ไหมค่ะคุณพ่อบอกปวดหัวขอพักก่อนนะคะ
ก็ไม่ให้สัมภาษณ์อะไรครับเนี่ยค่ะทีนี้มาดูทางฝั่งของครอบครัวน้องฟอสกันบ้างนะคะ
คือครอบครัวน้องฟอสก็บอกกับนักข่าวของเราว่า
ไม่รู้ว่าเขาจะมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรกันแหละ
แต่ก็ดูเหมือนว่าเสียอ้วนตั้งใจจงใจฆ่าน้องฟอสด้วย
คุณแม่ของน้องฟอสคุณแม่จอมศรีชมพูพื้นค่ะ
ก็บอกว่าเพิ่งกลับมาจากจังหวัดชนบุรีนะคะก็ไปดูการทำแผนนะคะ
ตั้งแต่น้องฟอสเสียชีวิตยังสัมผัสได้ว่าน้องฟอสอยู่ใกล้
ก่อนที่จะจับเสียอ้วนได้เนี่ยรู้สึกว่าลูกก็คือน้องฟอสเนี่ยนะคะ
พยายามจะสื่อสารด้วยก็เลยอธิษฐานในใจ
ให้น้องฟอสโดนบันดาลให้เจ้าหน้าที่จับตัวเสียอ้วนให้ได้
เพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้กับน้องฟอสน้องฟอสเกิดสิบหกสิงหาคม
แล้วจับเสียอ้วนได้เนี่ยสิบห้าสิงหาคมนะคะก่อนวันเกิดน้องฟอสวันเดียว
แล้วก็ระหว่างเดินทางไปดูการทำแผนเนี่ยค่ะ
คุณแม่บอกว่านั่งมาในรถก็เหมือนจะหลับนะคะ
พอตื่นขึ้นมาเนี่ย เห็นเหมือนน้องฟอสมาร้องไห้
แล้วก็พูดว่าหนูมาลาแม่นะหนูมาลาแม่นะ
ก็เชื่อว่าการเสียชีวิตของน้องฟอสเป็นเพราะเสียอ้วนจงใจ
ที่จะเกาะเหตุฆ่าน้องฟอสค่ะ
หกเขาก็จับได้วันที่สิบห้าอยู่เขตชายแดน นอนหลับไปกับรถ
ตื่นขึ้นมาก็เห็นแต่ร้องไห้ก็เลยถามว่าเป็นอะไร
น้องต้องมาลาแล้วนะเรา เราจะไปส่งน้องที่เขาชีจันทร์
ก็วันที่ไปดูเขาทำแผนนั่นแหละ
แม่ของน้องฟอสบอกว่าน้องฟอสสนิทกับน้องสปายในฐานะเพื่อนรักกันจริงๆนะคะ
แล้วก็ย้ำอีกครั้งว่าน้องฟอสมีใจเป็นหญิงตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
ก็ไม่แคร์ว่าสังคมจะมองว่าฟอสกับสปายคบกันแบบไหนเป็นแฟนกันหรือเปล่าเพราะแม่รู้ดีว่าลูกของแม่เป็นแบบไหน ส่วนกระแสข่าวในโซเชียลที่บอกว่าทางครอบ
ของน้องฟอสจะตัดญาติกับแม่ของน้องสปายทั้งทั้งที่สองครอบครัวนั้นคือคุณยายของน้องฟอสกับคุณยายของน้องสปายเนี่ยเป็นพี่น้องกันครอบครัวของน้องสปายบอกว่าที่จะตัดญาติกันเนี่ยนะคะ
ไม่จริงนะคะจนวันนี้แม่น้องฟอสก็จะอโหสิกรรมให้เสียอ้วน
ไม่ว่าเสียอ้วนจะมาขอขมาหรือเปล่าไม่สนนะคะก็อโหสิกรรมกันไป
ให้เพราะอะไรรู้ไหม ถ้าเขาเกิดฉันใดชาติใดหรือแม้กระทั่ง ในณขณะนี้มันเอาคืนไม่ได้
ขอน้องเขา อย่าได้จอง

และอย่าให้เป็นเหมือนชาตินี้
คบหากันก็คือความเป็นเพื่อน
จะอยู่อย่างนี้คงตลอดไป
แต่น้องฟอนเนี่ยเป็นเสาหลัก
ก็คือทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งครอบครัวทั้งลูกทั้งหลานนั่นแหละ
ค่ะ
คือเรื่องความสัมพันธ์ของน้องฟอสน้องสปาย

กับสิ่งที่เสียอ้วนเขาพยายามทำให้น้องสปายเนี่ย

เพราะว่ามีคนที่เขาอ้างว่าเป็นเพื่อนสนิทของน้องสปาย

เงินที่โอนเข้าครอบครัวของน้องสปายให้หมดก่อน

เพราะว่ามีการเปิดเผยภาพของรถสองคัน
วันที่แม่น้องสปายไปซื้อ
ไปออกจากโชว์รูมออกจากศูนย์มาเนี่ย

มูลค่ากว่าหนึ่งล้านบาทนะฮะ

เคยส่งให้นายธรรมรัฐสุวรรณโภษี

โดยไลน์จากผู้ใช้ที่ชื่อว่าอ้วนบางลา
บางลานนี่เป็นถนนสายบันเทิงในป่าตองภูเก็ตนะฮะ
เสียอ้วนเขากว้างขวางอยู่แถวนั้นก็มีฉายาว่าอ้วนบางลานะครับ
ส่งหลักฐานภาพแรกเป็นสัญญาการซื้อขายรถยนต์
ภาพที่สองเป็นภาพการรับรถยนต์ซีวิกสีดำ
ปรากฏภาพของแม่น้องสปายเป็นผู้มารับรถด้วย
ขณะเดียวกันยังส่งรูปภาพ
เพื่อเป็นสิ่งยืนยันว่าเสียอ้วนเคยโอนเงินและซื้อรถให้กับสปายจริง
อกจากนี้ก็ยังส่งรูปคู่ของสปายและฟอส
ในลักษณะคล้ายคู่รักกันมีการหอมแก้มเคียงชิดใกล้
ซึ่งจากการเห็นรูปบาดใจแบบนี้
ทำให้คนที่ให้ข้อมูลเนี่ยบอกว่ารวมถึงการโอนเงินหลักล้านบาทไปให้เนี่ย
คือมูลเหตุจูงใจหลักที่ทำให้เสียอ้วนตัดสินใจ
ก่อเหตุในการไปฆ่าน้องฟอสและน้องสปาย

ใช่เพื่อนที่แบบเพื่อนสนิทแบบ

มันจะเป็นชายรักหญิงหรือเปล่าแบบนี้นะฮะ
ก่อนหน้านี้มีการเปิดเผยหลักฐานสลิปการโอนเงินนะครับ
ที่เสียอ้วนเคยส่งให้เอาไว้นะฮะ
ที่ นาย โจ้นะฮะ
ธรรมรัฐสุวรรณโภษีได้บอกเอาไว้นะครับ
บอกว่าตามหลักฐานเนี่ยพบว่าเสียอ้วนโอนเงินให้กับ

พ่อของน้องสปายมีชื่อปรากฏในสลิป
แล้วก็ลงชื่อนายปัญญายิ่งดังรวมเงินสองล้านบาท
มีรายละเอียดการโอนอยู่สี่ครั้ง
เฉพาะเดือนมีนาคมหกหนึ่งเนี่ยโอนไปสามครั้ง

มีนาคม เจ็ดแสนบาท

วันที่สองเมษายนโอนอีกสองแสนบาท
อกจากนี้ยังมีหลักฐานที่เสียอ้วน
เงินให้นางสาวปวีนาหรือว่าน้องสปาย
มีการโอน๓ครั้งเมื่อปีหก๐
คือ หก พฤษภาคม หนึ่งแสนบาท
พฤษภาคม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท
แล้วก็ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนอีกห้าหมื่นบาท
หลักฐานการโอนเงินเสียอ้วนได้ส่งเป็นภาพถ่าย
เป็นหลักฐานการโอนเงินที่แบงค์หลายแห่ง

หลังจากที่โอนเสร็จแล้วนะฮะ
โดยไลน์จากผู้ใช้อ้วนบางลา
ที่มาถึงโจ้สปอร์ตไลท์เหมือนเดิมนะครับ
ก็มีทั้งช่วงหนึ่งนาฬิกา

แล้วก็มีลักษณะการถ่ายกดโทรศัพท์ลง
ทำให้ติดภาพขาทั้งสองข้างด้วย

ก็ใช้เวลากลางคืนอาจจะหลังเที่ยงคืน
พวกนี้ส่งภาพเป็นหลักฐานการโอนเงินเอามาไว้ให้นะครับ
หลากหลายธนาคารด้วยกันนะครับ
มีลายที่สองนี่ก็เป็นหลักฐานการโอนเงิน
ที่ระบุภาพที่ส่งเอาไว้ช่วงหนึ่งนาฬิกานะครับ
ที่สามนี่เป็นภาพด้านล่างที่เป็นหลักฐานโอนเงิน
ระบุว่าถ่ายไว้เมื่อแปดมีนาคม
ตอน สิบสามนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีที่อำเภอกระทู้ตำบลป่าตอง

เป็นภาพถ่ายหลักฐานโอนเงินสองภาพถ่าย
วันที่สองเมษายนบนเคาน์เตอร์ของธนาคารแห่งหนึ่ง
ลายชุดที่ห้าเนี่ยอ้วนบังลาส่งหลักฐานการโอนอีกครั้ง

ส่วนอีกภาพน่าจะถ่ายจากโต๊ะ
มีแก้วน้ำตั้งอยู่ข้างโดยใช้มือจับหลักฐานโอนเงินเอาไว้
ระบุว่าภาพนี้ถ่ายเมื่อหกพฤษภาคม
ภาพนี้ระบุว่าส่งเมื่อเดือนพฤษภาคมนะครับ
มีลายที่หกที่เป็นภาพข้างล่างนะครับ
ระบุว่าเป็นภาพถ่ายเมื่อ๒๓พฤษภาคมตอนบ่าย๒

ยกหลักฐานการโอนขึ้นมาถ่าย
ขณะที่มีคนยืนอยู่ข้างหลังสองคน
ซึ่งคาดว่าเป็นพนักงานของธนาคารนะฮะ

แต่เป็นหลักฐานที่ส่งไปให้ไลน์ของเสียอ้วน

แต่มันต้องฝากฝากแปะฝากแปะเอาไว้เอาไว้ที่ใครอะไรอย่างนี้นะฮะ

ทีนี้มีข้อมูลที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนค่ะ
เป็นข้อมูลจากเพื่อนสนิทของน้องสปาย
ให้สัมภาษณ์กับทางทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์เอาไว้
เพื่อนสนิทของน้องสปายบอกไว้แบบนี้ค่ะ
บอกว่าคนแถวบ้านของน้องสปายเนี่ย
รู้กันดีว่าพ่อกับแม่ของน้องสปายเป็นยังไง
แม่ติดหวยเถื่อนหนักมาก

ส่วนตัวสปายเองก่อนหน้านี้ไม่ได้ชื่อสปาย
มาเปลี่ยนตอนเข้าวงการคนกลางคืน
ทำงานหาเงินเลี้ยงแม่ตั้งแต่อายุยังไม่บรรลุนิติภาวะ
เนื่องจากครอบครัวของสปายไม่ได้มีฐานะร่ำรวย
ทุกวันนี้ใช้จ่ายเงินที่ได้มาจากการทำงานกลางคืน

มีเงินใช้ไม่ขาดมือ
สปายเป็นเสาหลักของบ้าน
ทำงานกลางคืนได้เงินเยอะ
ที่สำคัญสปายคบหาดูใจ
คนทั้งป่าตองเขารู้กันว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน
ก่อนหน้านี้สปายเคยคบกับคนอื่น
แล้วก็ได้เงินจากคนอื่นมาในลักษณะเดียวกัน
โดยเงินทั้งหมดก็ส่งเสียให้ทางบ้านตลอด
ด้วยความสนิทกับสปายเพื่อนคนนี้ก็เลยยืนยันว่า
ไม่เชื่อที่แม่ออกมาบอกว่าเสียอ้วนเคยพยายามข่มขืนสปาย
เพราะคนเขารู้กันทั้งป่าตองว่าทั้งคู่คบกัน
หมายถึงสปายและเสียอ้วนนะคะ
เขารู้กันทั้งป่าตองว่าคบกันอยู่ด้วยกันแบบสมยอม
อยากจะให้แม่ของสปายพูดความจริง
เพราะโดยพื้นฐานเสียอ้วนไม่ใช่คนเลวร้าย
เป็นคนซื่อด้วยซ้ำ
ยืนยันว่ารู้สึกสงสารครอบครัวของสปายที่ต้องสูญเสียลูกสาวไป

แต่ความจริงก่อนหน้านั้นเนี่ย
ครอบครัวของสปายต้องพูดความจริงให้หมดด้วย
อันนี้คุณผู้ชมไปอ่านเพิ่มเติมได้ในไทยรัฐออนไลน์นะคะ
เป็นการสัมภาษณ์เพื่อนสนิทของน้องสปายค่ะ
ก็เป็นที่เขาบอกว่าเป็นเพื่อนสนิทที่เขากล่าวอ้างมานะ

เรายืนยันว่าเราไม่ได้บอกว่าเสียอ้วนกำลังทำถูก
หลายท่านก็รู้สึกเหมือนกันก็คือว่าไม่ได้บอกว่าเสียอ้วนทำถูก
ที่ไปฆ่าคนตายสองคนเนี่ย
เพียงแต่ว่าเรากำลังดูว่ามูลเหตุเนี่ยมันมาจากอะไรยังไงกันแน่
แล้วก็อยากรู้ว่ามันจะส่งผลกับรูปคดียังไงบ้าง
เดี๋ยวมีเสียงสัมภาษณ์ของอาจารย์ปรเมฆในรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญ
จะได้สรุปว่าเหตุการณ์ทั้งหมดมันจะส่งผลกับรูปคดียังไง
ใช่ครับ ดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะมันก็แหมต้องบอกว่าเป็น วิจารณญาณส่วนบุคคลนะนะ นะคะ
ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่หรือจะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อก็แล้วแต่
เจอใครก็ไม่รู้สองคนเหมือนเป็นวิญญาณเนี่ยตามทุกวัน
ใช่จนทนไม่ไหวก็ยอมทางตันดีกว่ายอมให้เจ้าหน้าที่จับดีกว่า
ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ตอนทำแผนเนี่ยเพียงแต่ว่าคนเยอะ
แล้วมีญาติพี่น้องของน้องฟอสน้องสปายไปด้วย
ผู้สื่อข่าวก็เลยพยายามจะสัมภาษณ์กันอยู่เนี่ย
มีอาสาที่ไปช่วยงานของตำรวจตอนทำแผนอยู่คนหนึ่งเนี่ย
ช่วงเวลานั้นเขาถูกผีเข้า
นี่ฮะ คนขวามือของหน้าจอนี่คือน้องฟอส คนซ้ายมือคือ อาสาสมัคร ค่ะ
ปราบรามสพนาจอมเทียนเป็นรองประธานอาสาสมัครตำรวจป้องกันปราบรามสพนาจอมเทียน
ชื่อว่านายอภินันภูศิษฐ์สุขเจริญ
คือเอามาเปรียบเทียบให้เห็นไม่ใช่หรอก
หน้าดูคล้ายเหมือนกันนะ ใส่ว่งใส่แว่นเข้าไปเนี่ย อืม
ค่ะแล้วก็คนอยู่ดีเขาก็พูดภาษาอีสานทั้งที่

ถูกต้องแล้วดูสิคือรูปร่างใบหน้าความผอมเพลียวใส่แว่น

นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ คุณอภินันภูศิษฐ์เนี่ย
เพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ตามไปนะฮะ
เพื่อจะขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวาน
ที่เขาบอกว่าเออเมื่อวานเนี่ยพี่ถูกผีสิงถูกผีน้องฟอสสิง
ตอนที่เขาทำแผนกันเนี่ยที่เขาชีจันทร์จริงหรือเปล่าพี่
ซึ่งนายอภินันภูศิษฐ์เล่าให้ฟังว่าก่อนทำแผนเมื่อวานนี้
ก็มีหน้าที่ไปเตรียมจัดสถานที่จัดแถวตามแผนผังที่ตำรวจเขาวางเอาไว้
หลังจากนั้นก็กำลังยืนพูดคุยอยู่กับเพื่อนอาสาอีกคนนึงคุณเดี๋ยวมาสอน
สักพัก อาสาคนนั้นเนี่ยบอกว่า ทำไมหน้าพี่เหลือง
ก็ได้ยินแค่นี้หลังจากนั้นก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย
รู้สึกตัวอีกทีที่ไหนรู้ไหมอยู่โรงพยาบาล
งงว่าเฮ้ยเรามาอยู่โรงพยาบาลได้ยังไงใครพามา
เพื่อนก็เล่าให้ฟังนะครับบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
คุณอภินันภูศิษฐ์มีอาการชักเพ้อ แล้วก็พูดว่ามาฆ่าฉันทำไม
พูดเป็นเป็นภาษาถิ่นอีสานนะ ร้องเพลงอีสานด้วย ค่ะ
ซึ่งเกิดอยู่ประมาณสิบนาทีเพ้อพูดอยู่แบบนั้นจนถึงขั้นปัสสาวะราช
เพื่อนก็เลยเอาตัวขึ้นรถแล้วก็ไปส่งโรงพยาบาล
ซึ่งคุณอภินันภูศิษฐ์ยืนยันว่าตัวเองไม่เคยเป็นโรคลมชัก
ไม่เคยเป็นลมอะไรแบบนี้ร่างกายแข็งแรงมาตลอด
และที่สำคัญพูดอีสานไม่ได้
หลังจากที่เราซ้อมแถวเสร็จอะไรเสร็จเราก็มีการแยกย้ายกันพัก
กับอาสาสมัครอีกท่านหนึ่ง
ที่บริเวณหน้าห้องน้ำหน้าแท้งน้ำซึ่งเป็นพื้นที่ร่ม
หน้าเหลืองหน้าซีด ผมก็เลยจริงเหรอ

พอหลังพูดจบแค่นั้นก็รู้สึกว่าเหงื่อมันออก

แล้วหลังนั้นผมก็ฟุบไปที่อกของอาสาท่านนั้น
แล้วผมก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลย
มารู้สึกตัวอีกทีก็ที่โรงพยาบาล
เขาบอกว่าคุณเป็นลมลมชักนะปัสสาวะแตกอะไรมาถึงขนาดนั้นบอก

ผมไม่เคยเป็นโรคประเภทนี้แล้วไม่มีโรคประจำตัว
ทางหมอก็ได้มาเช็คความดันเช็คชีพจร

ความดันผมปกติทุกอย่างปกติเหมือนคนปกติ

แล้วหลังจากแพทย์เขาก็ยังไม่ระบุเหมือนกันว่าผมเป็นโรคอะไร

หลังจากที่ผมได้สติแล้วเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็มาเล่าให้ฟังว่า
เขาเรียกผมป่านะป่าจำได้ไหมว่าป่าพูดอะไรออกมาบ้าง
จำไม่ได้ป่าพูดเป็นภาษาอีสาน
แล้วก็คล้ายร้องคล้ายทำนองหมอลำ
พูดเป็นภาษาอีสานแล้วก็พูดลักษณะว่าทำทำฉันทำไม
พอไปถึงโรงพยาบาลค่ะอาการก็หายเลย
หายเป็นปกติใช่
หมอตรวจหมอก็บอกก็ไม่มีอะไรผิดปกติเลย

ก็นอนโรงพยาบาลไปคืนนึงนะคะรอดูอาการ

ตอนเช้าหมอมาตรวจอีกรอบก็ไม่มีอะไรผิดปกติ

ว่าที่เขาเป็นเนี่ยคือเกิดจากอะไร

เนี่ยส่วนเรื่องความเชื่อวิญญาณว่าแบบ
วิญญาณผู้ตายมาเข้าสิงเนี่ยนะคะ
ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ

เนี่ยค่ะแต่ก็คิดว่าวิญญาณของน้องทั้งสอง
อาจจะมารับรู้ว่าจับคนร้ายได้แล้วอะไรแบบนี้นะคะ

ประเภทนี้จะเข้ามาหาผมง่าย

ผมก็ยังไม่กล้ายืนยันว่าใช่หรือไม่ใช่
แต่โดยถ้าหากผมยืนยันโดยร่างกายเนี่ย

เอาความเชื่อโบราณนะผมคิดว่า
น้องฟอสน้องสปายเขาอาจจะมีความดีใจ หรือยินดีที่นำตัวในอ้วนเนี่ยมาได้
แล้วมาทำแผนในจุดที่ฆ่าเขาได้
เขาเลยอยากจะออกมาแสดงออกถึงความรู้สึกของเขา
ก็อาจเป็นไปได้ในส่วนของความเชื่อนะครับ

ตอนที่เขาทำแผนกันที่เขาชีจันทร์นะฮะ
คุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่ไปทำข่าวด้วยบอกว่า
ตอนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนที่นายอภินันภูศิษฐ์ มีอาการต่าง

ตอนนั้นนักข่าวกำลังไปสัมภาษณ์แม่ของน้องฟอสอยู่
ก็เลยไม่ได้เห็นไม่ได้บันทึกภาพตรงนั้นไว้
แต่ถ้าลองมาเทียบเคียงดูนะ
ตอนที่นายอภินันภูศิษฐ์เริ่มมีอาการเหมือนผีเข้า
เป็นช่วงที่พ่อแม่น้องฟอสน้องสปายมาถึงพอดี

เห็นกันอีกทีอ้าวมีคนขึ้นรถโรงพยาบาลพาไปอย่างนี้
คุณยุธยาตุ้มีบอกมันก็แปลกนะ
ถ้าจะเทียบแบบไทม์ไลน์เวลาว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ช่วงที่พ่อกับแม่น้องฟอสเข้ามาถึงพอดีประมาณอย่างนั้น
นะฮะ อันนี้เรื่องของ น้องฟอสนะ
แต่ถ้าย้อนไปดูบ้านของน้องสปายนิดนึง
ช่วงที่คุณวัชรีดวงใสไปสัมภาษณ์แม่ของน้องสปายใช่ไหม
ที่มีผ้าม่านอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะใช่เนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยวในบ้านเนี่ยจะมีผ้าม่านสีทองทอง
คือคุณน้องแม่ของน้องสปายเนี่ยบอกว่า
คือน้องสปายเนี่ย เคยสั่งผ้าม่านเอาไว้เนี่ยฮะ
ตอนที่ทำบ้านใหม่น้องสปายเคยไปสั่งตัดเอาไว้

น้องสปายถูกยิงเสียชีวิต

แล้วเจ้าของร้านเนี่ยมาติดให้นะ

บอกว่าน้องสปายไปเข้าฝันบอกว่า
พี่ไปติดผ้าม่านที่สั่งไว้ที่บ้านหนูด้วยนะ
รุ่งเช้าเนี่ยเจ้าของร้านรีบเอามาติดให้เลย

คุณระวีการแก้ววิจิตใช่ไหม

เนี่ยก็มีเรื่องแปลกเนอะนะคะ
ทีนี้จากทั้งหมดทั้งมวลนะคะคุณผู้ชม

จากเรื่องของการที่เสียอ้วนบอกว่า
โอนสตงสตางค์ให้กับครอบครัวของน้องสปาย
เรื่องของความแค้นของเสียอ้วนสิ่งต่างเหล่านี้
ถ้าจะมาดูในมุมเรื่องของคดีความ

คืออาจารย์ปรเมฆมาออกรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญเมื่อสักครู่นี้เอง
แล้วก็อาจารย์ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นกฎหมาย

ไม่เป็นไปตามข้อตกลงอะไรก็แล้วแต่แยกกันกับที่ฆ่าเขาใช่ไหม

ยิ่งบอกตัวเลขมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งชัดแจ้ง
อย่างเมื่อกี้ที่คุณจอมขวัญเปิดรายการมา
จะเป็นเรื่องของตัวเงินมีเรื่องของสัญญา
หรือเรื่องของชู้สาวความรักความใกล้นะครับ

มูลเหตุจูงใจมันมาจากเรื่องเหล่านี้

มันมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงทั้งข้อหาและโทษ
ถ้าสารท่าน ตัดสินคดีของเสียอ้วนและทีมไหมคะ? อืมข้อหา
ข้อหานี้ไม่เปลี่ยนแล้วล่ะข้อหานี้ฆ่าโดยไตรตรอง
โทษก็คือสถานเดียวประหารชีวิต
ทีนี้ถามว่าแล้วแล้วจะอ้าง
เพราะมีในโซเชียลก็บอกอย่างนี้อ้างบันดาลโทษะได้ไหม
อ้างเจ็บแค้นเครื่องโกรธโทษชั้นใหญ่อะไรอย่างนี้ได้ไหมมัน
มันการบันดาลโทษะต้องเข้าใจว่า
ไม่ใช่เกิดสี่ปีที่แล้วแล้วมาทำวันนี้
ข้อหาฆ่าคนตายโดยไตรตรองไว้ก่อนมาตราสองร้อย
กฎหมายวางโทษไว้ขั้นสุดขั้นเดียวคือประหารชีวิต
เมื่อรับสารภาพก็เป็นเหตุบรรเทาโทษตามมาตราเจ็ดสิบแปด
แล้วให้การในรายละเอียดว่าทำอย่างนั้นทำอย่างนั้น
พร้อมกับแสดงเหตุที่ว่าทำไมต้องทำ
อย่างมากก็ลดโทษลงมากึ่งหนึ่งก็เหลือตลอดชีวิต
เพราะฉะนั้น บันดาลโทษะเนี่ยเสียอ้วนอ้างไม่ได้แน่ ค่ะ

มีท่านผู้ชมที่ถามผ่านข้อความเหมือนกันนะฮะบอกว่า
อ้าวแล้วทำไมไม่ไปทวงเงินเขาตั้งแต่ก่อนก่อนที่มันจะมีปัญหา

มาทวงอะไรตอนนี้จะติดคุกแล้วจะมาฟ้องร้องอะไรตอนนี้
คือเพื่อนสนิทของเสียอ้วนบอกว่าความจริง
เขาวางแผนตั้งธนงทนายจะทวงเงินไว้ก่อนแล้วนะ
ใช่ค่ะเขาก็เลยรวบรวมเอกสารหลักฐานต่างที่เป็นสลิปการโอนเงิน
ส่งให้ทนายความที่เป็นเพื่อนเขาเนี่ยรวบรวมเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้ว
ตั้งแต่ไปบอกเพื่อนว่าอกหักกับน้องสปายอะไรแบบนี้
เขาเตรียมเอาไว้แล้วก็ทนายความที่เป็นเพื่อนเสียอ้วน
เขาแนะนำว่าก็ไปฟ้องร้องดำเนินคดีเรียกทรัพย์สินคืน
แต่จะได้คืนหรือไม่ก็ต้องขึ้นอยู่กับมันมีรายละเอียดเยอะ

แล้วก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มันถึงอยู่ดีก็พาพวกไปตามเขาแล้วก็ยิงเขาตาย
ทั้งที่ก็ตั้งทนายไว้จะฟ้องร้องคืน
ซึ่งเพื่อนของเสียอ้วนบอกว่าก็ต้องยอมรับว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้
มันเกิดขึ้นเพราะเสียอ้วนไม่ทำใจ
ถ้าทำใจซะว่าเขาไม่รักเรา
เงินที่เสียแล้วก็เสียไปหาใหม่มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อันนี้ก็ต้องว่ากันไปด้วยเรื่องของการดำเนินคดีนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นคดีในส่วนของเสียอ้วนและพวกที่ก่อเหตุ
รวมไปถึงคดีที่เสียอ้วนจะไปเรียกเอาทรัพย์สินเงินทองคืน